เพลิงไหม้ร้านชุดกีฬาในตลาดกันทรรักษ์จังหวัดศรีสเกตนะครับ
เปลวไฟเขาบอกว่าลุกสูงกว่าสิบเมตรเลยนะคุณนะ
แล้วก็มีชาวบ้านตื่นตกใจถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่จริงๆแล้วมันจะมีเสียงเหมือนไฟแป๊บๆๆแบบนี้นะครับ
เพราะว่าไฟมันลุกลามไปถึงเสาไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็มีไฟไหม้สายไฟแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นร้านรับถ่ายรูปบริการทำป้ายไวนิลสกรีนเสื้อชุดกีฬาแล้วก็จำหน่ายชุดกีฬานะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังรถน้ำดับเพลิงในเขตเทศบาลและก็อบตใกล้เคียงเข้าฉีดน้ำควบคุมเพลิง
โดยมีนายอำเภอกันธรรักษ์ลงพื้นที่สั่งการด้วยตนเองครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลามไปติดห้องข้างเคียงนะครับ
แต่เนื่องจากชั้นบนเป็นไม้ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วก็มีอุปกรณ์นะในการทำป้ายไวนิลอุปกรณ์ในการสกรีนต่าง
ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับและไฟจึงโหมไหม้อย่างรุนแรง
ใช้เวลากว่า สี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
เพราะว่าเพลิงไหม้เสียหายวอดสองคูหาครับ
ขณะที่เจ้าของร้านที่เกิดเหตุให้การกับตำรวจแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุปิดร้านไปแล้วแล้วก็ออกไปทำธุระข้างนอก
ดังนั้นจึงไม่มีคนอยู่ในร้านนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าไฟไหม้มาจากสาเหตุอะไร
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ
แต่ถือว่าเคราะห์ดีนะที่ไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
ทางด้านภูมิกับการสพกันธรรักษ์บอกนะฮะว่า

แต่คาดว่าไฟฟ้ารัดวงจร
ก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจที่เกิดเหตุโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ